ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็หาคำตอบให้กับท่านหน่อยฮะค่ะคือเมื่อวานนี้เนี่ย
มีหนุ่มบิ๊กไบท์สองคนเขาก็ขี่บิ๊กไบท์ออกเที่ยวกัน
เป็นทริปที่เขาตกลงกันว่าเอาอย่างนี้ไม่นอนโรงแรมไม่นอนรีสอร์ท
ไม่นอนที่พักที่ไหนทั้งสิ้นกางเต็นต์นอน อ๋อ ค่ำไหนนอนนั่น ค่ะ
ทีนี้ขี่ออกจากนนทบุรีจนไปถึงสาราริมทางในเขตพื้นที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็มีจุดนะที่เป็นพื้นที่ของทางตำรวจของทางหลวงเขา
เขาก็กางเต็นต์นอนตรงนั้นไปมาก็เจอดีเลยนะฮะ
เดี๋ยวดูนะครับคลิปที่เขาบันทึกเอาไว้ตอนที่ไปถึงนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้ที่พักแล้วฮะเป็นที่พักรีสอร์ทห้าดาว เป็นศาลากรมทางหลวงข้างถนนนะครับ
เราลืมบอกไปว่าทริปนี้เราทำ challenge ว่าเราต้องกางเต็นท์อย่างเดียวนะฮะ
เพราะฉะนั้น รีสอร์ทมีฮะ โรงแรมมี แต่เราไม่ไป เราเลือกนอนข้างถนนฮะ
แต่ก็เลือกที่อุ่นใจหน่อยก็คือเป็น เป็นสถานีตำรวจทางหลวงนะฮะ
คือเขากางเต็นต์นอนกันสองเต็นต์ที่สาราตรงนี้นะฮะ
จะไปขอบคุณพี่ตำรวจทางหลวงซะหน่อยไม่เจอใครพี่อาจจะออกไปทำงานกัน
นอนกลางคืนก็เหมือนกับมีเสียงใครเสียงอะไรดูแปลก
เช้ามาดูเอ้าปรากฏว่าตรงจุดของกู้ภัยที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดป้อมตำรวจทางหลวงเนี่ย
กู้ภัยช่วยชีพตากฟ้าเนี่ยมีโรงศพอยู่สี่ห้าโลงอ่า
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราก็เลยแม่ต้องไปพิสูจน์หน่อย
เมื่อคืนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่นครสวรรค์
ที่สาราที่พักริมทางตรงนี้นะครับห่างจากสี่แยกไม่ถึงร้อยเมตร
แถวตากฟ้าก็มืดจริงแล้วฮะกลางคืนเนี่ยนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ที่หน้าป้อมศูนย์กู้ภัยจะมีบ่อน้ำ
ที่ถูกก่อปูนเป็นทรงสี่เหลี่ยมอยู่ ล้อมบ่อใบเดิมไว้ นี่ฮะ
มีตะแกรงตะข่ายปิดอยู่ด้านบนย่านี่คลุมเลย
ดูจากสภาพป้อมตรงนี้เนี่ยคงไม่ได้ใช้งานมานานนะฮะ
มีโต๊ะเก้าอี้ที่ทำงานคลุมด้วยเสื้อผ้าเก่าอะไรพวกนี้นะครับ
นี่นะฮะมีโลงนะอยู่เก้าโลงนะครับ
โรงศพที่ตั้งซ้อนกันสองแถว
หัวหน้าชุดกู้ภัยช่วยชีพตากฟ้าคุณกัญชัยอนันตสุข
บอกว่าป้อมแห่งนี้สร้างมายี่สิบปีแล้วแต่ก็ใช้งานตลอดนะ
แต่ช่วงปีสองปีที่ผ่านมาโควิดระบาด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติตามนโยบายเรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดด้วย
ก็ไปเข้าเวรช่วยเหลือเหตุตามจุดต่างป้อมก็เลยถูกทิ้งร้าง
ส่วนโลงที่เห็นเนี่ยโรงศพเนี่ยได้รับบริจาคมาจากชาวบ้านก็จะเก็บเอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอาแล้วเคยมีคนตายหรือว่ามีผงมีผีอะไรตามคำล่ำลืออะไรแถวนี้ไหม
คุณกัญชัยบอกว่าก็มีนั่นแหละเวลามีคนที่ขี่จักรยานยนต์มาเสียชีวิต
หรือว่าประสบเหตุอะไรต่างนานา เรื่องบ่อน้ำที่มีเรื่องเล่าจากชาวบ้าน
ดึกได้ยินเสียงสิ่งของอะไรตกลงไปในน้ำ
พอเช้าไปดูไม่มีอะไรเนี่ยอันนี้มันก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ
แต่ที่แปลกอย่างเดียวก็คือบ่อน้ำแห่งนี้ไม่เคยน้ำแห้งเลยนะ

ไม่รู้มันจะเป็นหูแว่วไปเองหรือเปล่าก็มีมีหลายคนที่ได้ยินเสียงเหมือนมี เสียงตูมอะไรเงี้ย
มันเสียงโดดอย่างนั้น อ๋อตกลงไปในน้ำ
ก็แต่มันก็ไม่ได้มีนะมันไม่มีคนตกนะ

เคยได้ยิน แต่ผมเองผมไม่ได้ยินหรอกเขาคนเจ้าที่คนอื่นเขา บอกกล่าวให้ฟัง อ้าว
ส่วนกลางค่ำกลางคืนใครจำเป็นต้องมาพักค้างคืนแถวนี้นะครับ
จะต้องทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า นี่นะฮะศาลาตรงนี้หรือว่าจุดของศูนย์กู้ภัยตรงนี้ ค่ะ
ทางคุณกัญชัยนะฮะหัวหน้าศูนย์ชุดกู้ภัยช่วยชีพตากฟ้าบอกว่าก็แล้วแต่ความเชื่อ
แต่ถ้าเอาให้สบายใจก็ยกมือไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของพื้นที่ซะก่อนก็ดี
แต่ก็ไม่เคยมีใครเจออะไรถึงขั้นแบบโอ้โหผีมาหลอกอะไรกันจนแบบหัวโกรธอะไรขนาดนั้นไม่มี